อีกหนึ่งปริศนาที่ต้องหาคำตอบให้ได้ก็คือ
การเสียชีวิตของพลทหารนายหนึ่งก็คือ

เขาบอกที่บ้านบอกว่าจะออกไปหาเพื่อนรุ่นน้อง

แล้วเหมือนกับตกข้างทางเสียชีวิต

มีร่องรอยเหมือนถูกทำร้ายข้อที่หนึ่ง
เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วแม้เราจะเบลอไป

กางเกงขายาวที่ใส่ไปหาย

แล้วปรากฏว่าล่าสุดได้ข้อมูลมาว่า
เพื่อนรุ่นน้องคนสุดท้ายที่อยู่กับพลทหารนายนี้

ได้คุยกับเพื่อนรุ่นน้องคนนั้นแล้วด้วยนะคะ
รวมถึงมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้าวันที่สองมิถุนายน
อยู่ในพื้นที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ
ผู้ตายคือพลทหารจตุพรกลั่นเกลี้ยงหรือว่าเปรม

ครอบครัวบอกว่าติดใจหลายอย่าง

ติดใจทั้งเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
ติดใจเรื่องของบาดแผลและลักษณะสภาพศพ

ลักษณะเหมือนถูกทำร้ายมากกว่าประสบอุบัติเหตุ
ญาติของผู้ตายคนนึงบอกว่ามีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดด้วย

เป็นลูกคนมีอิทธิพลในพื้นที่
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะเอาไปดูจุดเกิดเหตุก่อน
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางโค้งแบบโค้งสามแพร่ง
เป็นสวนผลไม้ล้อมรอบไม่มีบ้านคนเลยค่อนข้างเปลี่ยว

และตรงราวเหล็กยังมีรอยเฉียวชนให้เห็นอยู่
ส่วนพื้นถนนก็มีรอยล้อรถเป็นทางยาวตกลงไปข้างทาง
ได้คุยกับชาวสวนในพื้นที่นะคะเขาบอกว่า
ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากหลายศพแล้ว

กลางคืนเนี่ยมืดมากรถหลายคันก็เสียหลักตกข้างทาง
แต่ว่าถามว่ามีเหตุจี้ปล้นอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นตรงนี้บ้างไหม

เช้าวันที่สามมิถุนายนเธอยังเล่าอยู่เลยว่า
เธออีกคนนึงอะขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อกับข้าวก็มาเจอ

สภาพก็อย่างที่เห็นเลยว่าผู้ตายไม่ใส่เสื้อผ้า
แล้วก็มีเงินสดกำอยู่ในมือสี่สิบบาท
แต่ว่าก่อนที่จะมาเจอศพตอนเช้าเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ

มีเพราะว่าผมเพิ่งออกไปไงออกไปผมก็เห็นคนเขายืนดูกันแล้ว

เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยไหม
เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตั้งมาหลายครั้งแล้ว

ช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่วัดช้างทูลค่ะ
ญาติเนี่ยหลังจากที่มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพ

สุดท้ายวันนี้มีพิธีเผาศพผู้เสียชีวิตแบบเชิงตะกอนนะคะที่เมนวัด
เพราะว่าคือเมนวัดมันชำรุดค่ะเลยต้องมาเผาแบบเชิงตะกอนแบบนี้
ญาติเอารถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายมาจอดแล้วก็สตาร์ทเครื่องจุดไว้ที่หน้าจุดเผาศพด้วยนะคะ
แม่ของผู้ตายแล้วก็ญาติญาติบอกเลยว่าขอความเป็นธรรมให้ลูกแม่ด้วย

แม่บอกว่าแม่เชื่อว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
เชื่อว่าลูกแม่ไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุ

แม่ได้คุยกับเพื่อนรุ่นน้องของลูกแล้วที่อยู่กับลูกแม่เป็นคนสุดท้าย
เขายืนยันเลยว่าลูกแม่ถูกวัยรุ่นสองคนเอาขวดโซดาตีหัว

แล้วก็มีคนบอกด้วยว่ามีการขับรถไล่ตามกันนะคะ
เรื่องนี้แม่บอกอยากให้ตำรวจสพเขาสมิง
ช่วยตามหาหลักฐานกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไขความกระจ่างให้กับการเสียชีวิตของลูกแม่ด้วย
เพราะครอบครัวเองติดใจหลายอย่างมาก
ที่ผ่านมาลูกแม่ก็เป็นเด็กดี
พอไปเป็นทหารเรือกลับมาช่วงพัก
ก็จะมาทำงานรับจ้างในลงผลไม้กับกลุ่มเพื่อน
แม่เสียใจมากนะที่ลูกแม่ต้องจากไปก่อนวัยอันควรแบบนี้
ข้อมูลทางตำรวจก็ได้ไปหมดแล้วแต่ไม่ไม่เคยมาเจรจาด้วยเลยว่า
คนที่ตีตำรวจก็รู้หมดอะรู้ตัวหมด
แต่ว่าทำไมคนตีไม่มาเยียวยาไม่มาอะไรเลยสักอย่างเดียว
แต่เขาบอกเขาก็อ้างว่าเขายังไม่นั่น
งานศพ แรกสุดเลยอะทั้งครอบครัวทั้งแม่ทั้งญาติและเพื่อนของผู้
ตายสงสัยเพื่อนรุ่นน้องคนสุดท้ายที่อยู่ด้วยกันเพราะหายหน้าไปเลยอ่า
พอรู้ว่ารุ่นพี่ตายตัวเองเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ด้วย
ไม่เห็นมางานศพไม่เห็นมาอะไรเลยใช่ แต่วันนี้ได้คุยกับเขาแล้ว ควรจะมา
เขาบอกผมชี้แจงเองอ่าเขาเล่าเลยบอกว่าวันนั้นผมนี่แหละ
เป็นชวนคนชวนพี่เปรมพี่เปรมคือผู้ตายนะเป็นคนชวนพี่เปรมไปดื่มที่
ลงเพื่อนที่อยู่อีกที่นึงโดยให้พี่เปรมขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
แล้วก็พากันไปดื่มพอดื่มกันเสร็จเนี่ยประมาณสักตีหนึ่ง
ผมอยากกลับบ้านก็เลยบอกให้พี่เปรมช่วยไปส่งที่บ้านหน่อย
ตอนนั้นน่ะพี่เปมก็บอกแหละว่าเออมันก็เมาแล้วเหมือนกันนะ
แต่ว่าผมอยากกลับบ้านจริงผมก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวผมขี่ให้พี่
กลายเป็นว่าเขาเป็นคนขี่แล้วเปรมเป็นคนซ้อน พอมาถึงบ้าน
ก็ส่งส่งตัวเขาเสร็จเนี่ยนะคะแล้วเปรมก็บอกเออขอยืมเงินสี่สิบบาท
นี่จะเอาไปเติมน้ำมันเขาก็ให้ไปจังหวะนั้นเขาบอกเขาเห็นเลยนะ
เปรมกำลังก้มหน้าเล่นมือถือคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่อยู่อยู่มีวัยรุ่นสองคน
ปรีเข้ามาจากไหนไม่รู้ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ย
แล้วก็เอาขวดโซดาฟาดเข้าไปที่หัวของเปรมทันทีเลย หลังจากนั้นเขาบอก อืม
เขาก็ได้ยินเสียงรถของเปรมเนี่ยขี่หนีออกไปคนก็ถามอ้าว
แล้วคุณไปไหนอะคุณบอกคุณเห็นอะเพราะคุณเพิ่งลงจากรถอะ
แล้วก็คุณไปไหนครับผมกลัวผมก็เลยวิ่งหนีไปหลบอยู่ในลง
ตอนนั้นไม่ทันสังเกตว่าวัยรุ่นทั้งสองคนอะหลังจากตีพี่เปรมแล้วเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปด้วยหรือเปล่ามารู้อีกทีก็ตอนเช้าแล้วว่าพี่เปรมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ส่วนตัวก็สงสัยเหมือนกันว่าพี่เปรมเมาจนรถล้มแล้วก็เสียชีวิต
หรือถูกไล่ตามกันแน่ อืม
ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยมีปัญหาเลยครับไม่เคยมีปัญหากับเปรมด้วยครับ
คือเราพอหลังจากที่เปรมส่งเราเสร็จแล้วเราก็หันไปเห็นว่าเขารออยู่แล้ว
ใช่ครับ คนนั้นอืม แล้วเปรมเนี่ยไม่ทันตั้งตัวใช่ครับ
หลังจากเอาขวดโซดาตีแล้วทำยังไงต่อแล้วผมก็ไม่เห็นอีกเลยว่าผมวิ่งหนีแล้ว
แล้วเราได้ออกมาดูหลังจากนั้นไหม ไม่ครับผู้ตายเขาไปแล้ว ครับ อืม
ได้ยินเสียงอะไรยังไงหลังจากที่เราวิ่งหนีพยายามซุ่มดูอยู่ไหมหรือยังไง
ไม่ซุ่มนะครับผมวิ่ง เขาร้องขอความช่วยเหลือไหม ไม่ได้ยินเลยครับ
นี่คือคำชี้แจงของเพื่อนรุ่นน้องซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายนะคะ
เขาบอกแบบนี้ว่าเนี่ยเรื่องมันเป็นแบบนี้พี่แต่ผมไม่เห็นอะไรนอกจากนั้นแล้ว
มุมนี้นะเอาไปดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อย
เราก็พยายามไปเควียนไปควานหามาให้ได้นะคะไปดูกล้องวงจรปิดมุมแรก
นี่เป็นจังหวะที่ทั้งเปรมก็คือจตุพร
อันนี้กล้องวงจรปิดมุมที่หนึ่งตรงลงที่ไปดื่มกัน
มุมที่สองค่ะก็ยังคงเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะ
นี่ค่ะสองคนก็ช่วยกันลากจูงเดินเข็นรถออกมาเนอะ
เพราะปกติมอเตอร์ไซค์ก็จะรู้กันก็ไม่ได้ขี่ออกมาตั้งแต่แรก
บางคนก็ค่อยเข็นมาก่อนแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องแล้วก็ขี่ไป
มุมที่สามค่ะก็เห็นว่าเปลี่ยนคนขี่แล้ว
คือตอนแรกเนี่ยเป็นช่วยกันลากมาก่อน
แล้วสุดท้ายก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องอะ
เพื่อนรุ่นน้องของเปรมเป็นคนขี่แล้วก็เปรมเป็นคนซ้อนท้าย
ตามที่เขาให้การว่าเปรมบอกเปรมมึนเมา
รุ่นน้องก็เลยบอกบิวเนี่ยก็เลยบอกเออเดี๋ยวขี่ให้ก็ได้นะคะ

ทีนี้เขาบอกว่าทำไมต้องเข็นรถทำไมไม่ขี่เลย
คือเพื่อนเพื่อนที่ดื่มด้วยกันบอกแล้วว่า
อย่ากลับเลยเมาแล้วนอนนี่เถอะ ครับ
แต่บิวอยากกลับบ้าน อืม เปมเลยต้องไปส่ง ครับ

เบื้องต้นผู้กำกับสพเขาสมิงบอกว่า
โอเคตอนนี้ได้รับเรื่องรายงานแล้วนะ

ประเด็นที่หนึ่งคือคดีทำร้ายร่างกาย
ประเด็นที่สองคือขับขี่รถด้วยอาการบาดเจ็บและเมาสุรา
ซึ่งสองประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูว่า
เขาถูกทำร้ายร่างกายจนทำให้เขาเสียชีวิต

หรือเขาขับขี่ด้วยอาการบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายมาก่อน

จนทำให้รถเสียหลักตกข้างทางแล้วเสียชีวิต
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจต้องไปหาคำตอบมาให้ได้นะคะ
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บอกว่า
มันมีภาพหลักฐานสำคัญที่ยังเปิดเผยออกจากสื่อไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดก่อน